เป็นทหารที่ติดเอสแล้วก็ลวงตุ๋ยเด็กนับร้อยคนนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถที่จะไปรวบตัวทหารนายนี้ได้แล้ว
ก็คือจ่าตั้มเป็นทหารม้าในจังหวัดขอนแก่น
ลวงตุ๋ยเด็กชายหน้าตาดีเป็นร้อยคนเลยนะครับ
ด้วยวิธีการที่หลอกว่าจะให้เงินให้ทองแก่เด็ก

แล้วเอารูปคนอื่นนะเป็นรูปคนหน้าตาดี
เป็นรูปโปรไฟล์ของตัวเองเป็นรูปคนหน้าตาดี
แล้วก็เข้าไปทักแชทไปพูดคุยกับเด็กชาย
หลอกเด็กชายต่างนานาบอกว่าเดี๋ยวจะให้เงินให้ทอง
เงินเดือนเดือนละห้าพันละกันให้โทรศัพท์มือถือไว้ละกัน
ล่อลวงจนเด็กชายส่งภาพโป๊ส่งคลิปโป๊
แล้วก็แชทโป๊กันให้ดู
จากนั้นจ่าตั้มก็จะบันทึกคลิปนั้นไว้

หลังจากนั้นนะครับก็จะโทรติดต่อเด็กอีกนะคุณ
โทรติดต่อเด็กอีกแชทคุยกับเด็กอีก
แล้วบอกว่ามาหาหน่อยมามีอะไรกันหน่อย

ถ้าไม่มาเดี๋ยวจะแฉภาพแฉคลิปเหล่านี้
เด็กก็กลัวก็ต้องไปแล้วก็ไปมีเพศสัมพันธ์ด้วยนะครับ
แล้วตอนเด็กไปเด็กก็ไปถึงก็ไปเจอจ่าตั้ม
ซึ่งไม่ใช่มีหน้าตาเหมือนในรูปโปรไฟล์เลย

ตำรวจนำกำลังไปจับจ่าตั้ม
หรือว่าจ่าสิบเอกจักริดค่อมสิงอายุ สี่สิบสาม ปี
สังกัดทหารม้าในจังหวัดขอนแก่น
หลังจากมีผู้ร้องเรียนไปยังเฟซบุ๊ค
ของศูนย์ปราบปรามอาธิกรรมทางเทคโนโลยี
จ่าตั้มมีพฤติกรรมล่อลวงเด็กชาย
ไปมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ถ่ายคลิปแบ็คเมย์

เรื่องนี้พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาม

พฤติกรรมของจ่าตั้มผู้ต้องหาบรายนี้
คือจะใช้แอปพลิเคชันบลูดดี
ในการติดต่อพูดคุยกับเด็กชาย
ที่ใช้ชื่อว่าจักริดค่อมสิง
โดยมีเด็กผู้ชายวัยรุ่นหลงเชื่อ

แล้วก็เชื่อในคำพูดของจ่าตั้ม
เลยเข้ามาแชทพูดคุยกันจำนวนมากนะครับ
เนื่องจากจ่าตั้มอย่างที่บอกไป
ใช้ภาพโปรไฟล์เป็นชายหนุ่มหน้าตาดี

ส่งภาพอวัยวะเพศมาบ้าง
ภาพลามกอนาจารย์มาบ้าง
ล่อลวงให้เด็กชายช่วยตัวเองให้ดูบ้าง
โดยจ่าตั้มหลังจากที่ได้ภาพได้คลิปเหล่านั้นมา

จากนั้นก็มีการนัดแนะเพื่อเจอตัวกัน
โดยใช้วิธีการข่มขู่บอกว่า

เอาเด็กก็มาสิครับ ก็มา เจอกัน ก็กลัวไง คะ
เด็กบางคนที่มาให้การกับทางตำรวจนะ
คือจริงเขากลัวที่จะไปเจอจ่าตั้มเนี่ย

เพราะหวังว่าไอ้คนนี้
จะลบคลิปลบภาพให้เขา
ปรากฏว่าพอไปถึงนะฮะ

จากนั้นก็ถ่ายคลิป ไว้เพื่อขอมีเพศสัมพันธ์กันในครั้งต่อไปด้วยคุณ
เคสถึงขนาดข่มขืนกันในรถเลยนะฮะ

ซึ่งที่ผ่านมามีเด็กชายอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปตกเป็นเหยื่อ
จากการกระทำชำราวทางทวารหนัก
และบังคับให้ใช้ปากสำเร็จความไคร้จำนวนมากกว่า เจ็ดสิบ ราย
ในพื้นที่อำเภอน้ำพองอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
ในพื้นที่จังหวัดกราศิลป์จังหวัดมุกดาหารและสกลนครครับ
จากการสอบสวนจ่าสิบเอกจักริดหรือว่าจ่าตั้ม

และสิ่งที่เขายอมรับน่าตกใจอย่างหนึ่งก็คือ
อยู่ระหว่างการรักษาด้วยการใช้ยาต้านไวรัส
เขาเพิ่งเข้ารับการรักษาเมื่อปี๕๘
และหลังจากปี ห้าแปด เนี่ยเป็นช่วงของการกระทำชำเรา
เด็กชายนับร้อยคน
ที่มีบันทึกตารางรายชื่อเหยื่อ
ผู้ต้องหารายนี้มีเพศสัมพันธ์ด้วย
โดยได้มีการจดบันทึกรายชื่อเหยื่อ
ที่แน่ชัดแล้วที่ตรวจสอบได้คือ ยี่สิบแปด ราย
และที่น่าตกใจว่ามีการระบุว่าการร่วมเพศ

แล้วคนไหนป้องกันใส่ถุงยางอนามัยไม่ได้ใส่ยังไงเนี่ยนะคะ

เพราะว่าเด็กที่ต้องถูกบังคับมีเพศสัมพันธ์
เพราะเขาก็รับสาภาพนะครับว่าส่วนใหญ่เนี่ย
ไม่ได้มีการใส่ถุงยางป้องกัน
ทีนี้คุณผู้ชมเราก็ไปได้ข้อมูลจากผู้ชาย
วัยสามสิบปีคนนี้ถือว่าเป็นพยานที่สำคัญเลยนะ

เขารู้พฤติกรรมของจ่าตั้ม
แล้วผู้ชายคนนี้ค่ะตัดสินใจจะส่งเรื่องร้องเรียน
แล้วก็นำไปสู่การจับกลุ่มตัวได้
เขาเล่าให้กับทีมข่าวฟังแบบนี้
ว่าผมเนี่ยมีรุ่นน้องในหมู่บ้านผมเขามาเล่าให้ผมฟัง
ว่าถูกจ่าตั้มล่อลวงแล้วบังคับให้มีเพศสัมพันธ์ด้วยสี่ครั้ง
แล้วก็ถูกถ่ายวีดีโอเอาไว้เอาไว้แฉเอาไว้แบล็คเมลค่ะ
ทีนี้พอพยานคนนี้เขาได้ฟังจากรุ่นน้องในหมู่บ้านปั๊บเนี่ยนะ
เขาก็เลยทำทีไปคุยกับจ่าตั้ม
จะไปสืบหาข้อมูลไง แล้วก็รู้มาว่าเหยื่อทุกคนเนี่ยก็โดนเหมือนกันน่ะ

จ่าตั้มจะติดต่อเหยื่อแล้วบอกจะให้เงินเดือนเดือนละห้าพันบาท

ใช่แล้วเขาจะเลือกเหยื่อด้วยนะว่าจะเป็นเด็กผู้ชายอายุ สิบสามถึงสิบแปด ปี
ทีนี้ถ้าเกิดว่ายอมคบหากันแล้วยอมคบแล้วก็ยอมมามีเพศสัมพันธ์ด้วย
ก็จะนัดแนะให้มาพบกันตามที่ต่าง
ทุกครั้งจ่าตั้มเขาจะขับรถเก๋งไปรับ
แล้วถ้าเกิดว่าไปเจอกันแล้วแล้วบางคนเหยื่อ
บอกอ้าวหน้าไม่ตรงกับในรูปโปรไฟล์เลยนี่

จ่าตั้มจะบังคับจะขู่
แล้วก็บอกว่าไอ้ภาพพวกลามกอนาจารย์ที่เคยคุยกันที่เคยแชทกัน
แล้วเคยส่งมาเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยลงโลกโซเชียลให้หมดเลย

จ่าตั้มนี่ขืนใจในรถอย่างที่บอกค่ะ

แทนที่จะติดกล้องบันทึกภาพนอกรถถูกไหม

ทีนี้พยานคนนี้ที่เขาให้ข้อมูลกับเรา

ผู้เสียหายที่บอกว่ามีเจ็ดสิบห้าคนเนี่ย

แต่ที่ตอนนี้ข้อมูลมีอยู่แค่
เพราะว่าที่เหลือยังไม่กล้าที่จะออกมาแสดงตัว
ทีนี้พยานคนนี้เขาก็เลยบอกว่าอยากให้คนที่โดนกระทำทุกคนเนี่ย
ออกมาต่อสู้แล้วก็ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่

เด็กคนนึงมันก็เอาเรื่องนี้มาฟ้องให้ผมฟังว่าเนี่ย
มัน โดนคนคนนี้แอบอ้างตัวตอนแรกใช้รูปคนอื่น
เข้ามาทักทายคุยกันครับแล้วก็ ไปมีเพศสัมพันธ์กัน
เสร็จแล้วก็ถูกแอบถ่ายคลิปไว้
แล้วไอ้ทหารคนนี้มันก็เอาคลิปนี้มาข่มขู่น้องผมเนี่ยอยู่ตลอด
จนต้องยอมให้มันมีอะไรด้วยเนี่ยประมาณ สามสี่ ครั้ง
เอารูปคนที่มันส่งมาเนี่ยว่าเป็นเหยื่อเนี่ย
เอามาดูซิว่ารู้จักใครมั่งมีเฟสคนไหนมั่ง
ลองเอาเฟสมาให้พี่เดี๋ยวพี่เข้าไปคุยกับเขาก็
เขาก็ส่งมาผมก็เข้าไปคุยเข้าไปคุยเข้าไปคุย
จนทุกคนที่มันเอารูปมาลงคือคนที่เคยผ่านการมีเพศสัมพันธ์กับมันมาแล้ว
ในส่วนนั้นพอมั่นใจอย่างนั้นผมก็เลยเอาลุยแล้วทีนี้ต้องต้องเอาให้อยู่หมัดครับ
พี่พยานคนนี้นี่คือสำคัญมากเลยนะถ้าเกิดว่าเขาไม่เข้าไปช่วย
คือไปเก็บข้อมูลแล้วก็ตัดสินใจส่งเรื่องร้องเรียนจนจับกุมได้
ทีนี้คุณผู้ชมที่ศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าสถานีตำรวจภูธรน้ำพองที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ย
หลังจากที่มีผู้เสียหายเดินทางเข้ามาแจ้งความ
แล้วก็ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ต่อเนื่องเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ไม่ได้อนุญาตให้กับผู้สื่อข่าวไปร่วมสังเกตการณ์ด้วย
ขณะที่การสอบปากคำผู้เสียหายก็มีทั้งผู้ปกครอง
มีทีมสหวิชาชีพมาเข้าร่วมด้วยตามขั้นตอนของกฎหมาย
เพราะอย่างที่บอกว่าเหยื่อก็จะเป็นเด็กชายอายุ
สามถึงสิบแปด ปี ใช่นะครับในเรื่องของคดีนะฮะตอนนี้ทางตำรวจสภ.น้ำพอง
แล้วก็ตามตำรวจบกปคมได้ควบคุมตัวจ่าสิบเอกจักริด
หรือว่าจ่าตั้มเพื่อขออำนาจศาลมธบยี่สิบสามฝากขังผลัดแรกแล้ว
โดยได้คัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนและในชั้นศาล
และตอนนี้ทางตำรวจสพน้ำพองตำรวจบกปคมและสหวิชาชีพ
ก็จะไปพูดคุยกับเด็กทุกคนที่อยู่ ในลิสต์บัญชีรายชื่อของจ่าตั้มนะครับ ใช่ อืม
ซึ่งมี เจ็ดสิบห้า รายชื่อ และ ยืนยันตัวตน ยี่สิบแปด รายชื่อในหลายจังหวัดในภาคอีสาน ค่ะ